ผู้ชายคนนึงค่ะเสพยาเสพติดแล้วก็เคยติดคุก
ในคดียาเสพติดมาสองปีออกมาไม่นานนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
นะคะกลางทางไปเจอด่าน ระแวงสิ
จอดเลยทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งเข้าป่า
สรุปหลงป่าอยู่สิบสามวันคุณผู้ชม
รอดมาได้ยังไงเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แต่ย้อนกลับไปในช่วงที่เขาหายไปหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หกมกราคมที่ผ่านมา
แต่สรุปแล้วสุดท้ายแล้วเป็นข่าวดีนะ
คือหาตัวเขาเจอแล้วแต่สภาพเนี่ยค่อนข้างสะบักสบอม
คือไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะสิบสามวัน
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ออกไปตามหาเขาแล้วก็ไปเจอ

ตอนช่วงที่หายไปคือหกมกราคม
นายปัตตะพักจิ๋วเจริญหรือในฝุ่น

ก็คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
ในอำเภอเมืองตากระหว่างทางเจอสายตรวจ

ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางน้ำตกท่าเล่
ทิ้งรถวิ่งหนีเข้าป่า

คือเขาไม่ติดต่อเลยนะคือหายเข้าไปในป่าเลย
ญาติก็เลยไปแจ้งความ
คนหายพร้อมร้องทุกข์ไปยังผู้ว่าตากด้วย
จากนั้นผู้ว่าค่ะสั่งการฝ่ายปกครอง
ให้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลานสาง
และสำนักบรรเทาสาธารณภัย

ซึ่งทีมค้นหาไปเจอในฝุ่นค่ะ

ห่างจากจุดที่เขาทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีเข้าไปเนี่ย
กิโลเมตรสภาพนั่งเป็นแบบนี้
เนื้อตัวมอมแมมเลยร่างกายอ่อนเพลีย
ฝุ่นเขาบอกเบื้องต้นว่าเขาเคยมีประวัติเสพยา
ติดคุกสองครั้งเจอด่านตกใจก็เลยหนีมาเนี่ยนะคะ
ระหว่างทางช่วงที่เขาวิ่งหนี
บาดเจ็บที่เท้าด้วยมีเลือดไหล

และหลังจากนั้นก็ใช้กางเกงพันเท้าอีก

ถามว่าแล้วมีชีวิตอยู่ได้ยัง ไงตั้งสิบ สามวันมันแห้ง ไปแล้วใช่ไหม
กินมะกอกป่าค่ะเป็นอาหาร

แต่เขาก็พยายามหาอะไรที่มันกินได้ในป่าเนี่ยนะคะ
เป็นอาการบาดเจ็บที่เขาเจอเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะถามว่าแล้วอยู่ได้ยังไง

เพราะว่าในป่าช่วงนั้นมีไฟป่าด้วย
ก็ต้องเดินหนีไฟป่าวนไปวนมา
กลางคืนก็หนาวเสื้อก็ถอดออกไปแล้วเนี่ย
ทำยังไงล่ะนอนกอดก้อนหิน

เขาก็คิดได้นะว่าเขาต้องเอาชีวิตรอดเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ขอบคุณทุกคนที่ออกตามหา
แล้วหลังจากนี้จะไม่ยุ่งกับยาเสพติดอีกเลย

ถ้าผู้ใหญ่ไม่บอกว่าติดป่าสิบสามวัน

ที่ผมคิดมานะ ผมคิดมาตอนนี้ผมคิดมาแค่ประมาณเจ็ด

วันครับ โอ้โห สองวัน สิบสองวัน สองวันนะเนี่ย สิบสองวันนะสิบสามวันนะเนี่ย แล้วเนี่ย สิบสองวันครึ่งเที่ยงคืนนะ

หลังจากที่เจอตัวลำเลียงในฝุ่นออกมาจากป่านะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องทำเปรย์สนาม

สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชตรวจรักษา
แล้วถามว่าเพื่อนอีกคนที่ไปกับในฝุ่นล่ะ

อีกคนเนี่ยหนีออกจากป่าได้
เพราะเขามีโทรศัพท์มือถือ

แต่ในฝุ่นไม่มีโทรศัพท์มือถือ